จันทบุรีเนี่ยนี่งูจงอางนะครับ
ยาวสามเมตรได้นะครับท่านผู้ชมครับ

แจ้งกู้ภัยให้มาหาตั้งนาน

ซอกหัวเตียงเนี่ยถ้าดูภาพเรื่อยเนี่ยจะเห็นมันค่อยโผล่หัวมาก่อน
เลยนะเนี่ย ค่ะ แต่กู้ภัยเขาชำนาญนะฮะ เขารู้ว่าจะใช้วิธีไหนในการที่จะจัดการกับงู
ชาวบ้านใครเจอห้ามจับเองเด็ดขาดเลยนะ

มันก็จะไปตามประสาทสัมผัสของมันนะฮะ

เห็นไหมเขาจะมีเครื่องมือที่เขาจะคอยสายไปสายมาเพื่อให้งูเนี่ย

แล้วเขาก็จะพยายามอ้อมจากข้างบนลงมาข้างล่าง

แล้วก็จับเอาไว้ได้ตรงนี้นะฮะ

โห เจ้าของบ้านเนี่ยชื่อนาง สุพิศรานะครับอายุห้าสิบเอ็ดนะฮะบ้านอยู่ที่ตำบลพลับ

นี่ก็แจ้งอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์ให้มาช่วยจับงูนะครับ บอกว่าเจอมันอยู่ในห้องฮะ
อยู่ในห้องนอนแล้วท่าทางมันดุร้ายด้วย
โอ้งูจงอางก็คือดุสุดในบรรดางูทั้งหมดแล้วในประเทศไทยของเราอะนะ
ถูกต้องครับก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบห้านาทีได้นะครับ
คือตอนนั้นเจ้าของบ้านบอกว่ากำลังอยู่ในครัว
แล้วได้ยินเสียงของตกในห้องน้ำนะที่อยู่ในห้องนอน
ค่ะนะก็ไปเปิดประตูเปิดไฟดูเจองูตัวเบอร์เลอร์เลยฮะ
เลื้อยอยู่ด้วยความตกใจก็ปิดประตูวิ่งหนี ทำถูกแล้ว
โทรบอกสามีให้กลับมาช่วยกันแล้วก็ โทรแจ้งกู้ภัย ค่ะ
เรามีภาพจุดด้านในห้องอีกสักทีนึงไหมนะฮะ
เพราะว่าตอนที่มันเข้าไปเนี่ยนอกจากในห้องน้ำนะ
ในห้องนอนตรงนี้ เดี๋ยวมันจะค่อยโผล่หัวมาตอนที่เขาดูว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่ามีเสียงกุกกักกุกกักในห้องน้ำ
ไปเปิดประตูเจองูมันก็เลื้อยหนีไปซุกอยู่ที่หัวเตียง
กู้ภัยมาก็ไม่กล้าวู้วามฮะ

เพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่าท่าทางมันเป็นพวกแบบ
โอ้โหน่าจะงูจงอางงูเห่าอะไรพวกนี้
ตัวมันแบบไม่ใช่งูเขียวอะไรทั่วไปอะ
แล้วชูคอขู่ฟ่อตลอดเลย

รอจนมันโผล่หัวออกมาแล้วถึงดึงมันออกมาแล้วก็จับ
สุดท้ายก็เอาลงกล่องไปจนได้
นะฮะ นี่ฮะอยู่แถวนี้นี่แหละเนี่ยต้องค่อยเปิดดู คือมันน่ากลัวเหมือนกัน
นะคุณมันหนังสยองขวัญเลยอะ เออทำยังไงอะ เอ้ายกเตียงขึ้นมันฟุ่มขึ้นมา เดี๋ยวไปดูตอนเข้าลงกล่องหน่อย อ่านี่นี่นี่อ๋อเขาเลื้อยเข้าไปเองเลยเหรอ ก็ตามธรรมชาติ
ของมันฮะมันก็เห็นอะไรมืดมืดลักษณะเหมือนกับเป็นรูเป็นโพรงอะ ไปค่อยๆจับหางจับหางก็เข้าไป กล่องข้างหลังนะ เข้าไปข้างใน
ก็เวลาเจอรถพี่กู้ภัยรัชพรก็จะไปเปิดเล่น คุณดิฉันจะไปเปิดทำไมอะคะคุณพี่คะนี่อะไรนะคะอย่างเงี้ยเหรอ เออไม่น่ากลัวนะ พอเขาจะไปคืนสู่ธรรมชาติ ก็ป่าหลัง
บ้านคุณนั่นแหละธรรมชาติ หลังบ้านดิฉันไม่มีป่า

นี่ฮะน้องก็มีอะไรก็แจ้งกู้ภัยนะครับ
อย่าไปเล่นกับงูแบบนี้นะครับพี่เขาเชี่ยวชาญแล้วนะครับ

ถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจจริงอันตรายจริง